แวะไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองของบ้านเราหน่อยก็แล้วกัน
วันนี้สองพักใหญ่เนี่ยมีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของคณะกรรมการบริหารพักนะฮะ
เพื่อไทยทั้งพลังประชารัฐดูทางพลังประชารัฐก่อนนะครับ
โอ้โหมีข่าวคุกกลุ่นมาหลายวัน
ถึงขั้นบอกว่าจะเปลี่ยนเลขาธิการพักร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ากัน
งัดข้อวัดพลังระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคสายที่สนับสนุนบิ๊กป้อมหัวหน้าพรรค
หรือสนับสนุนบิ๊กตูนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ล่าสุดวันนี้การประชุมคณะกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวครับท่านผู้ชมครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยได้ข้อยุติว่าตำแหน่งเลขาธิการพักยังเหมือนเดิม
ก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาสสพยาวนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันหัวหน้าพักก็คือพลเอกประวิตรวงสุวรรณให้สัมภาษณ์นะ
หลังประชุมเสร็จนะครับบอกทุกอย่างเรียบร้อยทุกตำแหน่งเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ส่วนจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในอนาคตข้างหน้าหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์ตอบคำถามนักข่าวบอกว่าก็แล้วแต่คุณจะคิด
แต่วันนี้ผมบอกไม่เปลี่ยนก็คือไม่เปลี่ยนจบนะ
นักข่าวก็ถามว่าเอาอย่างนี้ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จะสนิทใจไหม
ป้อมบอกว่าคือเรื่องนี้ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนี่นะฮะเดี๋ยวฟังดูนะครับตอนที่พลเอกประวิทย์ท่านให้สัมภาษณ์นะฮะ
แล้วแต่คุณจะคิดนะครับ

บิ๊กป้อมบอกเรียบร้อยจบ

เลขาธิการพักพลังประชารัฐ

ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มทีเดียวผู้สื่อข่าวของเราบอกนะฮะ
บอกว่าเสร็จแล้วเนี่ยประชุมเสร็จแล้วจะไปทำบุญ
ไปทำธุระที่ร้อยเอ็ดหน่อยนะครับ
นักข่าวก็ขอสัมภาษณ์ร้อยเอกธรรมนัฐ
ก็ตอบคำถามสั้นนะฮะดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะ ท่านคะได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมคะ
อ้าวนี่ตรงนี้นะฮะสั้นตรงนี้นะครับ
ทีนี้หลังประชุมคณะกรรมการบริหารพักเสร็จ
ก็ต้องมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกันหน่อยนะฮะ
คือสื่อมวลชนเขาบอกก็น่าจับสังเกต

เพราะว่าตัวแทนของพักที่มาแถลงข่าวเนี่ย
มีนายชัยวุฒิธนาคมานุสร
กับนายสุชาติชมกลิ่นสองรัฐมนตรีของพัก
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกมาพูดประมาณว่า
ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยมีปัญหาควรจะปรับเรื่องของเลขาธิการพรรค
อีกคนนึงที่มาแถลงข่าวคือนายวิรัติรัตนเศรษฐ์นะครับรองหัวหน้าพัก
ซึ่งจะอยู่ในซีกของบิ๊กป้อมกับร้อยเอกธรรมนัฐ
เหมือนกับให้มานั่งแถลงข่าวร่วมกันเพื่อสยบรอยร้าวอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่นะครับคือเนื้อหาใจความทั้งหมดเนี่ยก็ยืนยันว่า
เอาละก็เดินหน้าต่อไปตามที่หัวหน้าพักคือบิ๊กป้อมบอก
ทุกอย่างจบไม่มีปัญหาอะไรตามมาแน่นอนก็ทำงานกันต่อไป
การเลือกตั้งในอนาคตก็ร่วมมือร่วมไม้กันต่อไปประมาณอย่างนั้น
แต่ทีนี้เขามีรายงานว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนที่จะมีนัดประชุม
คณะกรรมการบริหารพักวันนี้ ทีแรกข่าวบอกว่าถึงขั้นแบบ
เดี๋ยวจะมีกรรมการบริหารพักลาออกเยอะให้เกินครึ่งหนึ่ง
เพื่อจะมีการเลือกกันใหม่ยังไงเนี่ยเปลี่ยนเลขาธิการพักแน่
แต่เมื่อวานเนี่ยพลเอกประวิทย์นะครับ เรียกคณะกรรมการบริหารพรรคนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายที่ว่าอยู่กันแบบคนละซีกเนี่ยไปคุยกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
ที่บ้านพักของบิ๊กป้อม แล้วมีรายงานว่าถึงขั้นบิ๊กป้อมเนี่ย
ยื่นคำขาดเลยนะฮะกับคุณชัยวุฒิกับคุณสุชาติ
ที่ต้องการเปลี่ยนเรื่องของเลขาธิการพักเนี่ย
บอกว่าพวกคุณเนี่ยไปฟังความข้างเดียวกันถ้าไม่เอาธรรมนัฐ
แล้วจะเอาใครมาทำงาน นี่ฮะ แล้วถ้ายังไม่เลิกทะเลาะกันเนี่ย
ผมจะลาออก ใครอยากจะมาเป็นก็เป็นไปเลย
หรือถ้านายกไปตั้งพักใหม่ ผมก็เลิกแล้วไม่เล่นแล้วการเมือง
นี่ประมาณอย่างนี้เลยนะฮะ ทุกคนก็เลยบอกเอาถ้างั้นก็
เอาตามหัวหน้าป้อมตามบิ๊กป้อมนี่แหละ
เลขาธิการพักก็เป็นร้อยเอกธรรมนัฐต่อไป เหมือนเดิม ทีนี้ค่ะ